ที่ได้มีการปรับปรุงโฉมให้ทันสมัยแล้ว
ล่าสุดนะครับการรถไฟแห่งประเทศไทย

เพื่อที่จะยกระดับการบริการให้กับประชาชน

วันนี้นายกรัฐมนตรีก็ได้ไปทดลองนั่งรถไฟปรับปรุงใหม่ด้วยตัวเอง
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ลั่นระคังปล่อยขบวนรถไฟที่มีตู้โดยสารชั้น สาม แบบใหม่
ซึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยปรับปรุงโฉมใหม่แทบทั้งคันค่ะ
ตู้โดยสารรถไฟชั้น สาม ปรับโฉมใหม่นี้มีทั้งหมด ยี่สิบ คันในล็อตแรก
เริ่มจากทาสีใหม่ภายนอกภายในประตูหน้าต่าง
เบาะที่นั่ง พัดลม ห้องน้ำ
ปรับสภาพตัวรถโดยสารให้มีความสะอาดแข็งแรง
โดยเป็นฝีมือของคนรถไฟใช้งบปรับใหม่ หนึ่ง ล้านบาทต่อคัน
เพราะว่าเป็นนโยบายที่ท่านเอง
อยากจะยกระดับการให้บริการนะครับ
ให้กับพี่น้องประชาชนที่เดินทางด้วยรถไฟ
ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางด้วยรถไฟเชิงพาณิชย์

หรือแม้กระทั่งการเดินทางด้วยรถไฟฟรี
ตามนโยบายของรัฐบาลที่จะดูแลผู้มีรายได้น้อยเนี่ย

การให้บริการแบบเดียวกันนะครับ
เราเลยมีการนำรถไฟชั้น
สามเนี่ยนะครับจะมาปรับปรุงสภาพใหม่
ที่เอามาให้ใช้งานใน
ในเรื่องของการ บริการพี่น้องประชาชน

ซึ่งในวันนี้จะเป็นการเปิดตัวรถชุดแรก ยี่สิบ คัน

แก่ประชาชนในช่วงวันหยุดปีใหม่นี้ค่ะ

ก่อนจะขยายไปยังรถไฟฟรีต่อไป
นอกจากนี้ในช่วงเดือนเมษายนปี สองพันห้า
จะเปิดตัวเพิ่มเติมอีก สี่สิบ คัน
โดยมีแผนที่จะดำเนินการให้เสร็จทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คันในปีหน้า

จะมีการปรับปรุงในส่วนของรถไฟชั้นสาม
ซึ่งพ่วงอยู่ในขบวนรถเร็ว แปด ขบวนใน สี่ เส้นทาง
กรุงเทพเชียงใหม่ กรุงเทพสุไหงโกลก
กรุงเทพหนองคายและกรุงเทพอุบลราชธานี
ตลอดจนขบวนรถไฟชาญเมืองซึ่งเป็นรถไฟฟรี
ที่จะเปิดให้บริการวันละ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ขบวนค่ะ
ส่วนมาตรการรองรับประชาชนในช่วงปีใหม่
รถไฟแห่งประเทศไทยได้เพิ่มรถขบวนพิเศษ สาม เส้นทาง
คือกรุงเทพอุบลราชธานี กรุงเทพอุดรธานี และกรุงเทพศิลาอาสน์
ซึ่งจะสามารถรองรับประชาชนได้เพิ่มขึ้นจากเดิมวันละ แปดหมื่น คน
เป็น หนึ่งแสน คนค่ะ โดยจะเริ่มเพิ่มขบวนรถ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้เป็นต้นไป
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวี รายงาน